ผู้ว่ากรุงเทพออกวิ่งแล้วตั้งแต่ตีห้า
ไปดูหน่อยไหมคะเมื่อเช้าสักประมาณตีห้าค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะ
อาจารย์ชาติชาติออกวิ่งที่สวนเบนจสิรินะคะ
อัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองหลายเรื่องด้วยกัน
เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเปิดสวนสาธารณะสามแห่งที่บอกว่า
จะเริ่มทดลองเปิดตั้งแต่ตีสี่สามสิบจนถึงสี่ทุ่มจำได้ไหม

แสดงความยินดีกับน้องแอนนาเสือ
ลูกของเจ้าหน้าที่กรุงเทพนะ
ที่เขาบอกว่าประวัติของเขาคือมาจากกองขยะ

เปรียบตัวเองเป็นบัวเกิดแต่ตม
แต่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้
มันอยู่ที่วิธีคิดของคนที่น้องพูดนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นลูกของเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
รวมถึงคุณชัชชาติพูดถึงเหตุสะพานกลับรถถล่มที่
พระรามสองด้วยอันนี้เรื่องใหญ่ที่ต้องตามกันนะคะ
คือตอนแรกเราคิดว่าอาจารย์ชาติชาติจะพูดถึงเรื่องของน้ำท่วม
เมื่อคืนที่พี่เบิร์ตรายงานหนักหลายจุดเนี่ย
เพราะว่าหลายจุดเนี่ยอย่างที่บอกไปหนักมากนะคะ
โดยเฉพาะทางสายไหมวัชรพลคือจมอยู่ใต้บาดานนะคะ

แต่คาดว่าเช้านี้เดี๋ยวอาจารย์น่าจะลงพื้นที่ไปดูสายๆนะคะครับ
นี่เป็นส่วนของเมื่อเช้าสดร้อนที่อาจารย์ออกวิ่งนะคะ
ส่วนไปดูในทวิตเตอร์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
เมื่อวานนี้จำได้ไหมมีการแบตเทิร์นกัน

มีกิจกรรมการประชันวงดุริยางกระชับมิตรระหว่างทีมกรุงเทพมหานครกับทีมโคราช
ที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะคุณชัชชาติพร้อมกับลูกชายน้องแสนดี
ไปส่งกำลังใจให้ทีมกรุงเทพบรรยากาศการแข่งขันเนี่ย
สุดอลังการงานสร้างทุกคนแสดงกันอย่างเต็มที่
เรียกได้ว่ากระหึ่มกันทั้งอินดอร์สเตดียมเลยนะคะ

ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเปลี่ยนเปลี่ยน

จริงอยากให้ดูบรรยากาศกันหน่อย
ค่ะ
มหาดีโลก
ทราอยุธยมฮาริโรคของพระราชมาเจ้าฮาริโรค
เฮ้ยขนลุกอะ

โอ้แล้วระดับโลกนะ
ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะคะคุณผู้ชม
ใครชนะนะครับเพราะว่าเป็นการ battle กันเพื่อกระชับมิตรเชื่อมสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง
ไม่เน้นการแข่งขันค่ะ ซึ่งในครั้งแรกเนี่ยกทมเป็นทีมทีมทีมในฐานะทีมเหย้า
ทีมเย่าทีมเย่า ครั้งต่อไปก็จะนำทีมกทมไปเยือนที่โคราช
ถือเป็นการแลกเปลี่ยนการแสดงระหว่างเด็กสองพื้นที่และเปิดเวทีสร้างสรรค์ให้นักเรียนได้
แสดงความสามารถด้วยคือนอกจากการแสดงโชว์วงโยธวาทิตทั้งสองโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะ
สนุกมากบรรยากาศเนี่ยสุดๆเลยอาจารย์ชัชชาติน้ำตาคลอด้วยนะ อาจารย์ชัชชาติน้ำตาคลอด้วยนะ
มีจังหวะหนึ่งที่เด็กนักศึกษานิสิตมเกษตรเนี่ย
ร้องเพลงให้อาจารย์ให้กำลังใจ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ ข่าวอาจารย์ชัชชาติจบแล้วเหรอประเทศอะ จบแล้ว
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีหยอกหยอกหยอกดอมปิดเบรก